ส่วนความพร้อมของการเจอกันนะครับระหว่างเสมอไหนกับทางปีศาจแดง
ติดตามได้นะครับกับศึกไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์พักไปหนึ่งสัปดาห์กลับมาจัดให้หนักกว่าเดิม
ชนิดที่ว่าทบต้นทบดอกไปเลยนะครับ
คู่เอกนำรายการเนี่ยเสมอไหนเกียรติบุญส่ง
ขีดเส้นใต้ดวนเดือดปีศาจแดงวอริเออร์มวยไทยครับ
สำหรับคู่นี้นะครับทั้งเสมอไหนแล้วก็ทั้งปีศาจแดง
ก็เป็นมวยเก่าเกมนะครับ
ทั้งคู่เนี่ยเรียกว่าเอาเอาเอ่อเป็นมวยระดับขั้นครู นะครับ ครับผม
ซึ่งเก่าเกมแข็งแกร่งมากนะครับ
ทั้งคู่เนี่ยมาพบกันมาเจอกันในศึกที่ว่า
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ว่าใครเนี่ยจะแข็งแกร่งแล้วก็ดูเดือดกว่ากัน
นะครับ สำหรับ คู่นี้ อืม ครับ ฮะ เดี๋ยวดูแลคู่เอกนะครับ เก๋าเจอเก๋า คนแพ้ก็ต้องหิ้วกระ
ป๋ากลับบ้าน ส่วนคู่รองครับผม ใช่
ก็จะเจอกับแสนอำนาจมวยไทย
ฝนหลวงเนี่ยจริงมวยทั้งคู่

ฝนหลวงเนี่ยฉายาเนี่ยแข้งผีดิบอยู่แล้ว
เป็นมวยซ้าย ลุยไปข้างหน้านะครับ
ตัวแสนเองนะครับแสนอำนาจมวยไทยเนี่ย
ก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งดุเดือดนะครับ
สำหรับคู่นี้เนี่ยผมก็คิดว่า

ว่าทางแสนเนี่ยซึ่งเป็นมวยขวาเนี่ย
ก็ติดตามชมในคู่สี่
สาม นะครับ ครับ มวยแบบนี้น่ากลัวนะ เพราะซ้ายกับขวาเนี่ยเวลาหันหน้าเปิดการ์ดเข้าหากัน เปิดการ์ดรับอาวุธ อ่า ใช
แล้วมวยแบบที่เราจัดกันอยู่เนี่ยนะครับ

เพราะว่าต่างฝ่ายต่างต่างเปิดหน้าปะทะกัน

บางทีหันไปหันมาอีกทีนึง
โดนไปละน็อกไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนคู่อื่นหลักหายเดินชนสิงพยักษ
คู่สองนี่ไอ้หินแดงเขาทรายมาแล้ว

เปิดหัวคู่แรกลูกรักเนี่ยแลกตายพันชัย
คู่ไหนจะได้รับรางวัลดุเดือดกันบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นไฟเตอร์และซูเปอร์ไฟเตอร์
แล้วจะมีนับมีน็อกมีหลับให้เห็นหรือเปล่า
ติดตามพร้อมกันบ่ายสองเป็นต้นไป

เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ